บ้านนึงนี่ดิฉันให้เลยคู่ขี้กันมาเลยพี่สมรักคำสิง

ห่วงลูกสาวจริงคุณผู้ชมค่ะและด้วยความว่า
คุณพ่อเขานี่นะคะขึ้นชื่ออยู่แล้ว

แชมป์โอลิมปิกนะคุณผู้ชมปีเก้าหกไม่ธรรมดา
ใครจะมาจีบลูกสาวเขาเนี่ยอย่าได้เหยียมเลย
แต่บอกเลยว่าตรงล่าสุดท้าต่อย

นี่แหละค่ะเป็นนุ่มคนสนิทของลูกสาวแชมป์เหรียญทองโอลิมปิก
อย่างน้องเบสเนาะก็ลองต้องฝึกวิชามวยกันด้วยค่ะ
น้องเบสเนี่ยก็พาพี่ตรงเปิดศึกเลยมาดิมาเลย
ดวนมวยกันกับว่าที่พ่อตาหลายคนแซวนะ
เพื่อประลองทักษะการป้องกันตัวค่ะ
ถือว่าเป็นการซ้อมแสดงบทบู๊กันหน่อย
เขาก็จัดกิจกรรมกันร้านหน้าบ้านนี่แหละค่ะไม่ได้ไปไหนไกล
พร้อมนวมพร้อมแต่งานนี้ไม่รู้ว่า

ฮอตค่ะคุณผู้ชมไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ

ได้ อาการมวยสวยสวย โอเคอะ

ครับอ่าเย็บสองทีสองที
ตึ้งตึ้ง ก็การขยับขาตึ้ง เป็นไง
เบสิกขั้นพื้นฐานนี่
ความไวมันห่างกันเนาะ

หนุ่มตรงเอาจริงเขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
แต่ว่าด้วยความที่สมรักเขาแหมแชมป์โลกนะคุณผู้ชมเนาะ
งานนี้ค่ะสาวเบสเขาก็เลยเปิดเวทีมวยเลย
ถ้าตรงต่อยชนะคุณพ่อ
ถ้าตรงต่อยชนะพี่สมรักยังไงดี
เบสบอกเลยเดี๋ยวจะให้รางวัลเป็นการกอด
กอดอย่างเดียวไม่พอกอดต่อหน้าพ่อไปด้วย
ดูสิงานนี้สู้ สุดใจ แล้วค่ะชนะ ไหมเนี่ย
ไม่โดน เห็นไหม
รอชาติหน้าจะได้กอดต่อหน้าพ่อ จบข่าวช่วยไม่ได้ โอเคค่ะทุกคนเราก็ซ้อมมวยกันเสร็จแล้วนะคะ ได้ยินไหมว่าพี่สมรักบอกว่าอะไร รอ

ทักษะแชมป์โลกอยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่พี่
รอรอบหน้าไม่เป็นไรนะคะตรงมาซ้อมกับพี่ก่อนก็ได้
ไม่เขาบอกว่าให้รอชาติหน้าไปเลยพ่อเขาบอก
น้องพลอย ห่วงลูกมากเลยอะ